แม่ค้ากำลังขายของอยู่ดี

เปล่าเป็นตัวอะไรแว๊บวิ่งข้ามถนน
หันไปดูตกใจเอ๊ะจอราเข้หรือว่าน้องจอราเข้

เจ้าหน้าที่กู้ภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ต้องนำอุปกรณ์นี่แหละไปดูสิ

น้องเขาก็หมายถึงตัวเงินตัวทองนะฮะ
ปรากฏว่าเป็นตัวเงินตัวทองครับ
เพราะว่าได้รับแจ้งจากแม่ค้าขายรองเท้ามือ

บอกว่ามีตัวเงินตัวทองวิ่งข้ามถนน
สายพัฒนาการคูขวางตำบลในเมือง

อยู่ในเมืองได้อย่างไรนะครับ
แล้วก็ไปแอบอยู่ใต้ต้นไม้หน้ากำแพงวิทยาลัย

พี่เขาตัวใหญ่ เออพี่เขาตัวใหญ่มากนะ

ล้องคอแต่ก็ไม่สามารถจับได้นะครับ
จึงเปลี่ยนแผนเป็นการ ใช้ระบบ
ตะคุบกระโดดกระโดดตะคุบ
ตกรรมใหม่ มือนี่แหละฮะก็
เลยตะครุบคอตัวเงินตัวทองใช้เวลา

กอดรัดฟัดเหวี่ยงนะครับก็สำเร็จจับเขาได้

ก่อนแล้วเขาบาดเจ็บมาก่อนนะ
แขนความยาวนะครับ
ก็ความยาวพอสมควร
นะครับ จากนั้น
หน้าที่ก็ได้มัดมือมัดปากแล้ว
ก็พาขึ้นรถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติส่วน

ทองตัวนี้หนึ่งเมตรห้าสิบ อ่าเมื่อกี้

ข้อของเขาประมาณ สองสาม เซนนะนะ ใช่ค่ะ

ก่อนแล้วก็หนีมา หนีมา

ถนนก็กลัวรถชนนะฮะ